ความปลอดภัยของผู้หญิงเนี่ยนะคะมีอีกหลายเรื่องเลยคุณผู้ชม ใช่ครับ
คราวนี้ผู้หญิงคนนึงก็ปั่นจักรยานจากตลาดจะกลับบ้านนี่แหละ
แต่ระหว่างทางมีคนร้ายมามาถีบรถจักรยานของเธอล้มนะ
แล้วก็ลากเธอไปเข้าข้างทางเอามือบีบคอ
พยายามจะค้นหาทรัพย์สินพยายามจะทำอะไรกับเธอ
สุดท้ายเธอตัดสินใจแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าตัดสินใจยังไง

ผู้เสียหายคนนี้ก็คือนางยมนาวงนาคอายุ สามสิบหก ปี
เป็นชาวบ้านแดงน้อยหมู่เจ็ดที่ตำบลแดงน้อยอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
แล้วก็อยู่กับชาวบ้านด้วย
เพราะว่าเขาพาผู้สื่อข่าวมาดูชี้ให้ดูเลย
ตรงนี้แหละจุดที่โดนคนร้ายกระโดดถีบจักรยานของเธอ
แล้วคนร้ายก็ลากเธอพยายามจะชิงทรัพย์ลากไปบริเวณข้างทาง
ซึ่งจุดนี้เป็นริมถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำด้วยคุณทุ่มหนึ่งของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วผู้เสียหายนะก็อธิบายรูปภัณฑ์สันธารให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าคนร้ายเนี่ย

เขาบอกคนร้ายเป็นคนรูปร่างผอมสูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ใส่เสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสั้นตัดผมสั้นเกลียนติดหนังศีรษะเลยนะ

กระโดดมาค่ะหลังจากถีบรถจักรยานเธอล้มแล้วเนี่ยนะ

แล้วใช้มือทั้งสองข้างของคนร้ายบีบเข้าที่คอของเธอ
ทีนี้พยายามคลำหาสร้อยคอค่ะว่ามีหรือเปล่า
แล้วที่ข้อศอกเธอก็เป็นรอยบาดแผล
จากการที่ถูกบีบคอวันนั้นเนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็เป็นรอยที่แบบครูดไปกับถนน
คนร้ายก็จับแขนทั้งสองข้างกางออกแล้วก็กดกับพื้น
คลำดูส่วนอื่นว่ามีทรัพย์สินอย่างอื่นหรือไม่
แต่ทีนี้เธอตัดสินใจยังไงถึงเอาตัวรอดมาได้เดี๋ยวไปฟังเธอเล่าค่ะ
พอพี่ร้องทั้งพี่ดิ้นพี่ถีบ
พี่ชกพี่อะไรทั้งทุกอย่างพี่หากำลังทุกอย่าง
ที่พี่มีที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ชีวิตตัวเองพี่รอดมา
มันก็เลยปล่อยจากคอปล่อยจากคอก็เลยมาเอาแขน
มาจับแขนขึงสองแขนทั้งสองข้างให้ลงกับพื้น
ตัวพี่ก็นอนหงาย พอจับแขนพอรู้ว่าไม่มีอะไรอยู่แขนพี่
มันก็มันมันก็มีชะงักนิดนึงจังหวะนั้นแหละพี่ตั้งสติได้พี่รวบรวมสติทุกอย่าง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาหมดพี่เอาขาซ้ายพี่
ถีบไปที่หน้าท้อง มันก็ผงะทันทีผงะเสร็จขามันก็เป็นขามันก็อยู่อย่างนี้เนาะ
พี่ก็เลยเอามือซ้ายพี่เนี่ยไปกำพวงสวรรค์มันกำแน่นๆเลยกำกะ
คือจะกะจะให้แบบไม่ไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
แต่มันก็คือมันก็คงจะเจ็บหรือว่ามันตกใจกลัวว่าคนจะเห็น

มันก็เลยดีดตัวขึ้นวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งมา
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงจอดรออยู่แล้ว

ข่าวนี้เราก็เลยต้องพาดหัวแบบนี้ครับ
สาวใจเด็ดบีบไข่คนร้ายรอดมาได้

พอบีบไปแบบสุดแรงเกิดแล้วอะ
แล้วก็คนร้ายคงเจ็บ

หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่มารออยู่ในนั้น

จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
นี่อาจจะโชคดีหน่อยที่คนร้ายเขาไม่ได้มีอาวุธอื่นไงคะ
แล้วก็คุณพี่ผู้เสียหายนี่ใจเด็ดจริงนะคะ